คือวันนี้ก่อนที่จะมีมติของแปดพักร่วมออกมา
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็มีการถามกันตลอดทั้งวันนะครับ
ว่าตกลงแล้วพักก้าวไกลเนี่ยต้องการจะโหวตนายกอีกกี่ครั้งหรือว่าถึงเมื่อไหร่

เพราะว่าเขาเสนอรถแมพสมรภูมิในการตั้งรัฐบาลประชาชนออกมาใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าโหวตไม่ผ่าน สิบเก้า นี้ก็จะขอไปทางของ สองเจ็ดสอง ต่อนะครับ
วันนี้มีคนไปถามคุณเศรษฐาทวีสินนะฮะ
คุณเศรษฐาทวีสินหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
แล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยด้วย
คุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่าส่วนตัวนี่มีความพร้อมเลยนะฮะ
หากจะถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี
หากการโหวตนายพิธาแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลรอบสอง
ได้รับเสียงสนับสนุนไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
เพราะถ้าเกิดไม่พร้อมเนี่ยคงไม่มีชื่อเป็นคันดิเดตนายกของพักเพื่อไทย
นักข่าวก็ถามคุณเศรษฐาว่าถ้าการจัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มีพรรคก้าวไกล
แต่มีพักพลังประชารัฐเข้าร่วมล่ะ
ถ้าเกิดไปกันไม่ได้จริงเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไง
คุณเศรษฐาบอกว่า ยังไม่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก เพื่อไทยเนี่ยก็ชี้แจงแล้วว่า
ถ้าเกิดมีความเห็นแตกต่างกันในแปดพักร่วมรัฐบาลในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ก็ต้องหารือกันอย่างรอบครอบแต่สำหรับตัวเองเนี่ยพร้อมเป็นนายกอยู่แล้ว
แล้วก็มองว่าควรจะต้องรีบจัดตั้งรัฐบาลให้เสร็จด้วย
ไม่ควรให้ต่อเนื่องยาวนานเนื่องจากเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจของประเทศ
ข้อมูลของที่คณะทำงาน สิบสอง คณะได้มีการทำงานกันมาของภายในเพื่อเพื่อไทย
ที่เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็มีความกังวลเรื่องนี้มาก นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาระหนี้เสียที่เกิดขึ้น
พร้อมทั้งประเทศเพื่อนบ้านคู่แข่งก็มีการแย่งแหล่งเงินทุนพอสมควรนะครับ
ถ้าเกิดเราไม่รีบเจรจาเราไม่รีบจัดการตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่
เรื่องเอลนิโน่เรื่องภัยแรงเรื่องราคาพืชผล นะครับ
ผมว่า เป็นประเด็นสำคัญมากกว่านะครับเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่
แล้วก็สถานการณ์ก็บีบบังคับให้มีการให้มีการต้องเร่งจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุด

ซึ่งคุณเศรษฐาก็บอกพร้อมเลยนะฮะถ้าเกิดจะมีชื่อโหวตนายกนะครับ
ถ้าคุณพิธาโหวตไม่ผ่านในครั้งหน้าเนี่ยนะฮะสิบเก้ากรกฎาคมนี้นะครับ
บอกว่าตัวเองไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เป็นนักการเมืองมีหน้าที่ดูแลประชาชนไม่ใช่เข้ามาเล่นการเมือง
แล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยเพราะฉะนั้นก็ทำงานเป็นทีมนะครับ
หากคณะกรรมการบริหารภักดิ์เพื่อไทยมีมติอย่างไรก็พร้อมน้อมรับ
และไม่ขอแสดงความเห็นอะไรเพิ่มเติมที่เป็นการกดดัน
เพราะกรรมการบริหารพักมีอิสระในการตัดสินใจ